เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องดีที่ทำให้คนไทย
เราสองคนแล้วก็ชาวโลกยิ้มได้นะคะ
เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนได้ดูคลิปไปแล้วกรณีที่
ชาวมาลีคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชาย
เขาอบพยพมาอยู่ที่ฝรั่งเศสกรุงปารีส
แล้วก็เขามาช่วยเด็กแบบนี้โดยที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง
คือน้องอายุประมาณสี่ขวบติดอยู่บริเวณชั้นสี่

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวโลกเขาก็โอ้โหแห่ชื่นชม
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาอบพยพมาจากประเทศมาลี
เพื่อที่จะมาสร้างอนาคตที่ฝรั่งเศสก็คือกรุงปารีส
วันนี้คุณได้มีอนาคตที่สดใสแล้วนะคะ
เพราะว่าผู้นำของฝรั่งเศสเรียกไปพบที่ธรรมเนียบ
อกจากจะให้สัญชาติตามที่เขาต้องการแล้ว
ให้งานด้วยให้เหรียญประกาศเกียรติคุณด้วย
และชาวโลกสรรเสริญแทร่ซ้องเนี่ยคุณผู้ชม
คือเป็นคลิปที่เห็นถึงน้ำใจของเขาจริงนะคะ
และเป็นน้ำใจที่ออกมาจากกำลัง
ซึ่งสี่ชั้นคุณไม่มีอุปกรณ์ช่วยขึ้นไปได้ยังไง
เอาล่ะอยากจะบอกว่าคุณหล่อมากค่ะ
คุณชาวมาลีคนนี้เนี่ยเขาชื่ออะไรนะ
แล้วก็เมื่อสักครู่เป็นคลิปเหตุการณ์ต้นเรื่อง
ที่ทำให้ชาวโลกได้รู้จักกับคนคนนี้
บอกชื่ออีกครั้งคือมามูดูกาซามานะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่เขาไปเข้าพบกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง
ที่ธรรมเนียบชองเซเลเซของฝรั่งเศส

เนี่ยภาพนี้เนี่ยนะคะผู้นำของฝรั่งเศสเข้าไป

แล้วก็มีคนเข้ามาโอ้โหชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ
มีกดไลค์มีกดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจ
โอ้โหทะลุแสนไลค์เลยนะคะ
แล้วก็รายงานข่าวระบุว่าผู้นำของฝรั่งเศส
เรียกผู้ชายคนนี้ก็คือคุณมามูดู
ไปพบแล้วก็กล่าวขอบคุณเป็นการส่วนตัว
ที่สำคัญมีการตบรางวัลอย่างน่าภาคภูมิใจ
ให้กับฮีโร่หนุ่มคนนี้ด้วย
ซึ่งนอกจากจะได้เรื่องของเหรียญรางวัล
ใบประกาศเกียรติคุณต่างแล้ว
สิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดก็คือ
สถานะได้สัญชาติเป็นพลเมืองฝรั่งเศสตอนนี้

ตอนนี้เป็นพลเมืองฝรั่งเศสเต็มตัวแล้ว
และที่สำคัญคือได้งานด้วย
คือจะได้รับตำแหน่งงานในหน่วยงานดับเพลิงของกรุงปารีสค่ะ
โดยนายกัสซามาบอกว่า
เขารู้สึกว่าคือตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ย
เขาไม่ได้คิดอะไรนะด้วยสัญชาติยานเนี่ย
เขาเล่าให้ผู้นำของฝรั่งเศสฟังแบบนี้
เขาบอกว่าคือไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเป็นข่าวโด่งดัง

เขาก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปบนตึก
เพื่อที่จะช่วยช่วยหนูน้อยคนนั้นที่ห้อยตัวลงมาแบบนี้

แล้วนะเวลานั้นก็มีคนอีกคนหนึ่งก็พยายามช่วยเหมือนกันนะ

จนกระทั่งนายกัสมาคนนี้ปีนขึ้นไป
แล้วก็ช่วยชีวิตหนูน้อยคนนี้ลงมาได้
และที่สำคัญคือหนูน้อยก็ปลอดภัย
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนถามว่าแล้วคุณพ่อหนูน้อยไปไหนล่ะ
ทิ้งให้น้องอยู่คนเดียวแบบนี้น้องอายุเพียงสี่ขวบ
แล้วอยู่บนตึกสูงสี่ชั้นนะคุณ
ฝรั่งเศสบอกว่าตอนนี้กำลังเดินหน้า
สอบปากคำพ่อของหนูน้อยคนนี้
ฐานปล่อยประละเลยต่อหน้าที่ผู้ปกครอง
จนทำให้เด็กตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากว่า

ช้อปปิ้งค่ะแล้วก็ปล่อยให้น้องอยู่บ้านคนเดียว
โดยพ่อของเด็กจะถูกตัดสินโทษ
แล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับโทษในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้แหละค่ะ
เอาล่ะก็มองสองมุมนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็คือเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ไม่ควรปล่อยประละเลยให้น้องหนูอยู่ห้อง
อยู่ที่พักเพียงคนเดียวโดยเฉพาะในตึกสูง
อีกมุมหนึ่งก็เป็นการแสดงน้ำใจของชายชาวผู้อพยพคนนี้

เป็นห่วงเรื่องของการทิ้งเด็กให้อยู่ห้องคนเดียว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเรามีคดีเกิดขึ้นมาแล้วไง
ที่ตกลงมาจากระเบียงน้องเสียชีวิต